นั่นไงนั่นไงว่าแล้วต้องมีคนเข้าใจผิด
ภาพที่ที่ลงใช่ไหมที่เป็นชุดแต่งงานใช่ไหมครับมันคือภาพจากละครเรื่องเกมมายา
เป็นฉากจบของละครครับ
ใช่ เห็นว่าเป็นแบบการวิธีมั่น
เพราะเห็นมีการกราบพ่อแม่ด้วย
หลายๆคนก็เอาภาพจากหลายๆงานหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
มายำรวมกันอยู่ในข่าวเดียวกันอะไรอย่างนี้ครับ
พอมันดูรวมแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบ

เรื่องเดียวกันทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้
ครับครับผม เราตกใจไหมตอนเห็นข่าวครั้งแรก

คืออย่างภาพที่บอกว่าเป็นภาพพรีเวดดิ้ง
คือเรารู้กันอยู่แล้วมันเป็นมันเป็นภาพจากในในละครอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ มีแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีไหม มี มีเยอะมาก
มีทั้งแบบว่าเพื่อนคุณแม่ เพื่อนสนิทอะไรอย่างนี้คือใครต่อมีอะไรอย่างนี้ก็ส่งมากันหมด
อ้วนรอตัดชุดรอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามแก้ข่าวยาวเลยไหมคะ ก็ก็คือขอบคุณเขาอะขอบคุณมากค่ะแต่ว่า

คุยกันแล้วก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่อยู่เหมือนกัน
แต่ว่าเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าจะเป็นอะไรยังไงเมื่อไหร่อะไรยังไงอะค่ะ เห็นว่าได้เลิกแล้ว

เนี่ยวันดีๆเยอะมากเลยจริงๆ มันมัน
มันเป็นเหมือนการแบบการการคุยกันไว้ แต่ว่ามันยังไม่ได้สรุป ซะทีเดียวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับก็
ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้าเราสรุปกันแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวเราบอกแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับผม
คือต้องบอกว่ามีผู้ใหญ่

ส่วนพุทธพอดีก็มีงานที่เมืองจีนติดต่อมาค่ะ
ซึ่งกลางปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไง
ดังนั้นเรื่องงานเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เรียบร้อย
ก็เลยกล่าวว่าทุกอย่างเนี่ยถ้ามันเรียบร้อย

อย่างจุ๋ยจุ๋ยเข้าวงการมา สิบห้าสิบหก ปี
พี่ที่น่ารักอะไรอย่างนี้ก็ยังน่ารักกับเรายังไง

เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนึงครับว่า

อย่างที่บอกว่าจุ๋ยเองเขาก็มีละครของเขา
ของผมเองปีหน้าก็มีละครที่จีนด้วยครับ
คือคิวมันก็ค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรอะไรอย่างนี้
ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวถ้าพร้อมปั๊บ

ก็แทบจะทุกวันเลยนะฮะครับผม มีเยอะมีเยอะ
มีเยอะ แสดงว่าเดือนนี้น่าจะมีผลเป็นความจริง มันน่าจะลงล็อกที่ว่างานเราน่าจะลงตัวช่วงนี้ เดี๋ยวปีหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้ามา มาสรุป สรุปให้ฟังอีกทีนึง ตอบ ใหม่
คือตอนนี้ยังไม่มีอะไรสรุปเลยสักอย่างหนึ่งพี่

ริงมันยังไม่มีอะไรสรุปจริงๆอะค่ะครับผม เอ่อ

มันก็ต้องใช้เวลาแล้วมันเป็นเรื่องที่

ครอบครัวของเขาที่จะต้องรับรู้กันด้วย

คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงไหม

เดี๋ยวทางเราดูแลให้ไม่ต้องห่วงอะไรอย่างนี้

ซึ่งทุกวันนี้ก็พยายามทำให้ดีอยู่ครับผม
คุณพ่อคุณแม่เราไปหาพ่อแม่พี่จุ๋ยหรือยัง คุณพ่อคุณแม่เรายังยังเลยครับยัง
ไม่มีโอกาสพาไปเลยครับใช่ครับ แต่เลิกยามนี่เป็นฝั่งไหนเป็นคนดูคะพี่
ฝั่งไหน ผู้ใหญ่ที่รู้จักที่นับถือมีที่ เป็นฝั่งตรงกลาง
ที่แบบว่าเป็นคนที่ไม่ได้อยู่กับสอง

หรือว่าเราจัดการชีวิตของเราได้เรียบร้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็บอกแน่นอนคือตอนนี้มันยังไม่มีอะไรที่แน่นอนจริงค่ะ

เริ่มคิดหรือยังครับว่าจะต้องทำอะไรก่อน
list รายชื่อแขกไหมหรืออะไรยังไง
ดูผู้พี่สนุกกับการถามจังเลยนะฮะ ยัง

จริงเราอยากเรียกเรื่องไหน
จริงเราอยากเล่นธีมไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ

แต่ว่าเราสองคนเห็นตรงกันว่าก็คืออาจจะเรียบง่าย

อยู่ก็เลยยังไม่ถึงไหน

ครับมันเหมือนกับเราเขียนบทละครเรื่องหนึ่งอะไร

ละครนั้นจะสมบูรณ์จบแบบ

จุ๋ยเดี๋ยวต้องไปทำงานที่เมืองจีนอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเองต้องตัวเองจะยังไง

หลายเท่ารวมถึงความอดทนหลายอย่างทั้ง

เขาที่มีคนที่เมืองจีนชอบเขา

อย่าห่วงเลยครับตอนนี้

ตายแล้ว เรื่องเนี้ย

ได้เป็นกิจจากลักษณะถ้ามันเรียบร้อย

ขั้นลำดับตอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะหนึ่งสองสามสี่แล้วเดี๋ยวจะ

ไม่น้อยใจหรอกค่ะแต่ว่า

ขั้นตอน โอเค เนาะ เข้าใจ เข้าใจ
แต่งแล้วแหละแต่ก็เดี๋ยวของแม่ก่อน